เขาไปพบกับรอยปริศนาแบบนี้ค่ะ
เขาเชื่อว่าเป็นรอยของพญานาคที่มาให้โชคให้ลาบ
เฮ้ยเราไม่ได้พูดถึงร่องรอยอะไรแปลกแบบนี้นานมาก
และวันนี้มาแล้ว มาแล้ว

เขาบอกว่าทะเบียนรถคันนี้ทำให้

เห็นเห็นรอยไหมที่ขึ้นอยู่บนฝากระโปรงรถแบบนี้

ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะรถเนี่ยจอดอยู่ใต้ถุนบ้านพักเลขที่หกสิบห้าหมู่สาม
ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
รถคันนี้หมายเลขทะเบียนอะไรคะคุณชนะตอบค่ะ

เออผม ผมกำลังตกอกตกใจ ไม่ตั้งใจดู

เห็นไหมเจ็ดสี่ห้าหกปราจีนบุรี

จอดอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบห้าหมู่สาม

ตำบลลาตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

คุณให้ผมอ่านข่าวนี้ไหม เอาจริง

ได้ไหม ไม่ได้มันข่าวคุณ
เอาช่วยช่วยดูหน่อย ช่วยดูกัน
เขาบอกว่ามันคล้ายรอยของพญานาคไง
เล็กนะ แล้วเขาบอกว่ารอยนี้เลื้อยย้อนขึ้นไปบนหน้ากระจกอะแล้วเลื้อยขึ้นไปขอบประตูด้านเบาะนั่งคนข้างคนขับ

ต้องบอกว่ามันกำลังเลื้อยย้อนกลับ
คือมันเนี่ยจากฝากระโปรงขึ้นกระจกแล้วก็ขึ้นหลังคาแล้วหายไปค่ะ

คุณสมคิดน้อยอ่อนอายุห้าสิบแปดปีขายอะไรคะขาย

หมูปิ้ง หมูปิ้งเหรอ

บอกว่ารถคันนี้เอาไว้ใช้ขับไปขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ที่หน้าโรงงานใกล้บ้าน

ลูกชายกับสามีเนี่ยเคยถูกลอตเตอรี่
จากเลขทะเบียนรถคันนี้

ดิฉันไม่แน่ใจว่าหลายครั้งยังไงบ้างนะ
ล่าสุดสามีขับรถไปเฉียวชนเสาบ้าน

ตีความอีกซื้ออีก ถูกอีก เอาอีก

ส่วนรอยปริศนาที่พบบนฝากระโปรงรถเนี่ย
เธอก็ไม่ได้ยืนยันนะว่ามันรอยอะไรกันแน่
ส่วนตัวเนี่ยอาจจะเชื่อมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
เหมือนที่เคยเห็นในข่าวที่ผ่านมา
ก็เลยคิดว่าเอาล่ะรถคันนี้อาจจะนำมาซึ่งโชคลาภอีกครั้งก็เป็นได้ อาจจะเป็นได้
ลังไล่ดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวข่าวต่อไปเราจะอ่านกันอะไรยังไงดี